ข่าวนี้คุณผู้ชมภาพไม่เท่าไหร่แต่เสียงที่ได้ยินมันปวดใจมันบีบใจเหลือเกิน
เรื่องของแม่วัยเก้าสิบกับลูกวัยเจ็ดสิบ แต่ลูกไม่ได้เรียกแม่ว่าแม่เรียกแม่ว่ามึง ครับ
ดูคลิปนี้ค่ะคนข้างบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็ได้ยินเสียงค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงแบบนี้มันปวดหัวใจอะค่ะเนี่ยหดหู่เหลือเกินนะลูกเจ็ดสิบทุบตีแม่เก้าสิบตะคอกใส่ด่าว่า

ที่คุณผู้ชมได้ยินซึ่งเหมือนกับว่าแม่วัยเก้าสิบน่าจะแก่มากแล้ว
ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ก็คงจะอึฉี่รถกางเกงแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ยอมไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าลูกก็เลยด่าแบบนี้
ซึ่งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะคะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกว่าลูกสาววัยเจ็ดสิบทุบตีแม่วัยเก้าสิบนานแรมปีพี่เอกค่ะ
ก่อตั้งเพจนี่แหละกำลังตรวจสอบนะบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็เตรียมจะประสานพมลงพื้นที่ช่วยเหลือวันนี้
นักข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังคุณเอกพบหรือว่าพี่เอกเหลืองประเสริฐ
เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะคะ
บอกว่าคลิปนี้มีคนส่งมาให้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านแถวบางเขน
ลูกเนี่ยใช้ความรุนแรงกับแม่แบบนี้มาเป็นปีแล้วอะ
แม่ทำอะไรไม่ถูกใจลูกก็จะดุด่าตะคอกจะทำร้ายแม่
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงแบบนี้มาตลอดเลยสงสารแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม
เพื่อนบ้านเขาคงทนไม่ไหวอะค่ะแอบถ่ายคลิปให้ได้ยินเสียงแบบนี้
แล้วก็มาร้องทางเพจเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยทางทีมงานก็มีการประสานกระทรวงทางพม.
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือต่อไปด้วยนะคะ
เออนะครับซึ่งช่วงสายวันนี้นะคุณนายเอกภพเหลืองประเสริฐ
เจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดพร้อมกับตำรวจสนบางเขน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย

ใช่ค่ะบ้านหลังนี้อยู่ในซอยรามอินทราสิบสามแยกหกค่ะ
ตรงบางเขนนั่นแหละพอมีคนร้องมาปั๊บเนี่ย
ลูกเนี่ยจริงอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะแล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายแม่วัยเก้าสิบสี่ปี
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้น่ะลูกสาวทำร้ายแม่
มาสักสองสามปีแล้วมั้งชาวบ้านแถวนี้รู้กันดี
เคยมีคนห้ามแล้วนะแต่ก็ยังมีพฤติกรรมทำร้ายแม่แบบนี้อยู่เหมือนเดิมเลย
ขนาดวันแม่คุณคุณคิดดูสิปกติลูกก็จะมาเจอหน้าแม่
มากราบแม่ไหว้แม่เอาพวงมาลัยมาให้แม่กินข้าวร่วมกันใช่ไหม

ลูกคนอื่นไม่มาบ่ายสองโมงปั๊บ
ลูกคนนี้ก็ด่าทอทำร้ายแม่

ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ให้กับเจ้าหน้าที่
ให้กับเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่ามาช่วยเหลือหน่อยเถอะ
ทวดเนี่ยนะวัยเก้าสิบสี่ปีไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเราคุยกับทางพี่เอกนะ
เขาบอกว่าคุณยายอยู่ที่บ้านหลังนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ตรวจสอบตามเนื้อตามตัวนี่คุณผู้ชมดูสิ
เขียวช้ำเป็นจ้ำแบบนี้
ถามยายจ๋ายายมีลูกกี่คน
ยายบอกว่าก็มีห้าคนจ้ามีลูกแล้วทุกคนก็ไปมีครอบครัวก็ไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
มีแต่ลูกคนโตเนี่ยเจ็ดสิบสี่ปีอยู่กับยายเพราะเขาไม่มีครอบครัว

ทีนี้พอลูกคนโตไม่มีครอบครัวก็มาดูแลแม่ที่บ้านหลังนี้
แต่ว่าลูกคนอื่นอีกสี่คนเนี่ยเขาจะรวมตังค์กันนะ
แล้วก็ส่งมาให้แม่เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทค่ะ
แล้วก็แวะมาเยี่ยมบ้างสลับกัน
แล้วทำไมลูกคนโตถึงทำร้ายแม่ล่ะ
เข้าใจแหละในมุมของคนที่ต้องดูแลผู้สูงอายุ
ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้มันเหน็ดเหนื่อยนะ
แต่พอเห็นแบบนี้มันก็หดหู่หัวใจจริงคุณผู้ชม

พอทราบข่าวแล้วเนี่ย ตกใจเลยแหละ
คนตำหนิลูกที่ทำแบบนี้

ลูกบอกแบบนี้คุณแค่เอ็ดแม่แม่ดื้อ ครับ

แล้วมีเนื้อตัวเขียวช้ำเป็นจ้ำแบบนี้
แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดไงไม่ให้ลูกทำร้ายแม่อีก
ส่วนลูกคนโตอยากให้ปรับปรุงตัว
พี่น้องที่เหลือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะ
จะไม่ให้พี่อยู่กับแม่แล้วให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นเลย
แล้วเดี๋ยวเพจสายใหม่ต้องรอดจะคอยดูแลเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ